กลับมาช่วงนี้ติดตามสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมือง
อย่างที่บอกสองท่านและคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีปฏิกิริยาของท่านนายกออกมาค่อนข้างเยอะ
โดยเฉพาะท่านเองไม่สามารถเก็บอารมณ์อยู่
เมื่อผู้สึกข่าวไปถามเรื่องของร่างรัฐธรรมนูล
เรื่องของวันเลือกตั้งรวมทั้งเรื่องของปฏิวัติซ้อน
ถึงขั้นกับมีการปลาของใส่กับกลุ่มผู้สื่อข่าวก็มี
ก็เป็นภาพที่มีการนำเสนอไปก่อนหน้านี้
แม้ว่าท่านนั้นมีอำนาจอยู่ในมือก็ตามแต่ว่าปัญหาก็ยังคงไม่จบ
ติดตามได้กับสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองเลยครับ
นักข่าวเนี่ยก็มีอาชีพนะฮะต้องทำตามหน้าที่ ก็คือต้องหาข่าว
ข่าวที่ดีที่สุดมีปัญหาสังคมปัญหาการบ้านการเมืองมากที่สุด
ผู้ที่จะให้คำตอบดีที่สุดเนี่ยเพื่อที่จะได้คำตอบนั้น
ไปเผยแพร่ให้กับประชาชนได้รับทราบแล้วนั่นก็คือนายกรัฐมนตรี
ปัญหานักข่าวกับนายกเนี่ยมันหนีไม่พ้นนะฮะ

ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง
เสียดสีกันบ้างฉุนเฉียวกันบ้างเนี่ย
ก็มีเป็นประจำแต่เพียงแต่ว่าท่านนายก
ท่านเนี้ยนะฮะ ออกจากพิเศษนิดหน่อยนะครับ

อาจจะคนอื่นว่ามันดูก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ผมก็ว่ามันดูมันมี
อาจจะมีเงื่อนงำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
ที่ว่าทำให้นายกนี้ฉุนเฉียวมากเป็นพิเศษ
ถึงก็บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปถามเรื่องของชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนบ้างนะครับ ค่ะ
มาถามแต่นายกเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ยเนี่ย
เรียกว่าไล่เป็นชุดๆไปเลยนะครับ
ก็บอกว่านักข่าวเองเนี่ยก็
ที่จริงก็ไม่อยากถามท่านนายกมากขนาดนั้นหรอกนะฮะ

ผมว่าถ้าเรียกไปให้สัมภาษณ์อาจจะไม่มีใครไปก็ได้
อาการอย่างนี้เนี่ย เอ่อ ถือว่าผิดปกติไหมคะ?
ในช่วงที่จะใกล้เริ่มเข้าดาวน์
มองอนาคตไปสู่การเลือกตั้งแล้วนะคะพี่ธง
มันจริงแล้วไม่ใช่เรื่องผิดปกติแล้วครับ
เพราะว่า ถ้าพูดถึง รัฐบาลทหารเนี่ยนะโดยภาพ ที่คนมองทีแรกนึกว่า จะเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม นะครับ พูดอะไรเป็นอันนั้นสั่งอะไรเป็นอันนั้นมี อำนาจ
ตามมาตรา สี่สิบสี่ อย่างสมัยก่อนก็มาตรา สิบเจ็ด อะไรต่างๆแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ผมกลับเห็นใจคนที่เป็นผู้นำในรัฐบาลทหาร
ว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย
ไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจหรือทำอะไรแต่เพียงผู้เดียวได้นะครับ
เห็นจะมีก็แต่ยุคจอมพลสฤษดิ์นะครับแต่ถ้ายุคอื่นย้อนอดีตไปให้เห็นเนี่ยนะ
สมัยที่เปลี่ยนแปลงการปกครองพญาพหลเป็นผู้นำ
ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ก็ยังมีเงาทะมึนของจอมพลป.
ซึ่งก็ในที่สุดก็มีปัญหากัน จอมพลปหลังจาก ขึ้นมามีอำนาจ
ก็มีเงาธมึนของจอมพลสฤษดิ์ แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลง
ทุกยุคทุกสมัยรัฐบาลทหารเนี่ย
ไม่เว้นแม้กระทั่งมาถึงยุค หลัง
เช่น รัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ ก็ยังมีอีกคนหนึ่งคือพลเอกเปรม
และพลเอกเปรมก็ขึ้นมาเป็น ผู้นำรัฐบาล
ก็มีเงาของพลเอกอาทิตย์ ให้เห็น
ฉะนั้นรัฐบาลนี้ท่านนายกประยุทธ์เป็นผู้มีอำนาจเต็มในฐานะหัวหน้าคสช.
นะครับในฐานะนายกรัฐมนตรี ก็ยังไม่มีวายมีเงาทะมึนแห่งอำนาจอยู่
ทำให้ท่านไม่สามารถจะตัดสินใจอะไรได้เต็มที่
บางทีความคิดที่อาจจะทำอะไรเพื่อให้เกิดประโยชน์ที่แท้จริงแก่ชาติและประชาชนขึ้นมาเนี่ย
ก็ต้องสะดุดหยุดด้วยความไม่เห็นด้วยของเงาแห่งอำนาจอันนั้น

ผมเข้าใจว่าความตั้งใจของท่านนายกประยุทธ์ตั้งใจจะทุ่มเทอุทิศตัวเพื่อจะทำงาน
เพื่อจะสร้างสรรค์ บ้านเมืองให้ประเทศเราเนี่ยปฏิรูปก้าวไปเนี่ย
แต่มาติดขัดด้วยอะไรบางอย่าง
ซึ่งอาจจะใกล้ตัวอาจจะอยู่ในรัฐบาลด้วยกันเอง
แต่เมื่อเกิดความกดดันมากไม่สามารถจะระบายได้
มาระบายกับนักข่าวนี่ ผมไม่ถือสาเลยครับ
แล้วเชื่อว่าน้องนักข่าวที่อยู่ที่ธรรมเนียบ
ที่ได้เห็น เหตุการณ์ได้ประสบพบเห็นและเป็นที่รองรับอารมณ์เนี่ย
เขาก็ไม่ได้ ถือสา อะไรนะครับ ไม่ ถือ ค่ะ
ฉะนั้น สิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือท่านนายกเองก็คงแก้ไขไม่ได้
แต่คนที่เป็นเงาธมึนทั้งหลายที่ทำความรำคาญเนี่ย
ควรจะเบาลงพิจารณาตัวเองบ้าง
พี่ลิขิตล่ะคะ มองความอึดอัดของนายกนี่มา
มาจากแหมเงาทะมึนที่มันอยู่ข้างหลังไหมหรือว่าเพราะอะไร
มันน่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
เพราะเราดูแนวธมินเนี่ย มีอำนาจที่แท้จริงมากกว่า
ลองมาดูดิว่าเอาตำรวจนี่ใครคุม

อันนี้มันก็เป็นภาพในในทางอำนาจที่มองที่มองเห็นจับต้องได้นะ
แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย มันจะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนี่ย

เพียงแต่ว่าไอ้การที่นายกแสดงอาการเนี่ย
คนก็วิเคราะห์กันบอกว่าเพื่อสะท้อน
ความอึดอัดใจ สะท้อนไปถึงถึงใครคนนั้นนะ
แต่ว่าถ้ามันทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย

แม้แต่ว่าโอเคนักข่าวพอจะเข้าใจ
แต่ว่าในสังคมประเทศสังคมนานาชาติเนี่ย

ถ้ามันใช้บ่อยมันก็เสียสภาวะความเป็นผู้นำ
อ่าเป็นอีกแล้ว เดี๋ยวเขาอาจจะมองว่าเอ้ย
เพราะเป็นนิสัยส่วนตัวที่อารมณ์ ฉุนเฉียวง่ายอะไรอย่างนี้
แล้วก็ข้อสำคัญมันจะทำให้สมาธิในการทำงาน
เพราะอย่างน้อยถ้ากลับไปเนี่ยผมว่าภรรยาท่านก็คงต้องต้องพูดอะไรแหละใช่ไหม

แทนที่ทุกคนเข้าใจว่าท่านมีความตั้งใจจริงแล้วก็อยากทำงานเพื่อประเทศชาติ
เมื่อมันมีอุปสรรคอย่างนี้เราก็ไม่รู้จะทำไง
มันก็ยิ่งยิ่งบ่อนบ่อนทำลายภาวะจิตใจของท่านเอง
งานปัญหาประเทศก็เยอะแยะ แล้วก็สลับซับซ้อนจนถึงขนาด
ท่านเองก็มีเขาเรียกว่าเพลงประจำตัว
เปิดคอยฟังตลอดคนดีไม่มีวันตาย
ก็ยังดีนะที่ท่านแต่งเพลงได้ร้องเพลงได้
แล้วก็เป็นทางผ่อนคลายได้ ค่ะ
ผมมองว่า ปฏิกิริยา สะท้อนของท่านนายกที่ออกมา
รู้สึกพีคสุด ตั้งแต่ที่เคยปรากฏ

มัน ก็มองเฉพาะตัวท่าน

ภาวะการนำทนแรงเสียดทานไม่ได้

แต่ถ้ามองถึง ปัญหาที่ท่านเจอ
และสิ่งที่ท่านพูดออกมาไม่ได้
ต้องออกอาการทางอ้อมแคนนอนไปถึงใครบางคน

มองตรงนั้นมันน่าสงสารประเทศไทย
ผมว่าท่านนายกเนี่ย เห็นปัญหาหมด

แต่ว่าขาดความร่วมไม้ร่วมมือ
แม้แต่ในเรือแป๊ะด้วยกัน
เรียนตรงๆในห้องเครื่องของอำนาจเนี่ย
ก็น่าจะมีความเห็นต่าง กันอยู่พอสมควร

ความเห็นต่างข้างนอกเนี่ยก็ไม่ได้หายไปไหนอยู่แล้ว
และยิ่งนักข่าวไปถามย้ำซ้ำ
เป็นตัวเร่งสถานการณ์
ให้ไปสู่เลือกตั้งเร็วๆทั้งๆที่ท่านรู้อยู่เต็มอกเต็มใจว่า นะฮะว่า
ถ้าเลือกตอนนี้มันก็กลับไปแปะเอี้ย

อันนี้เป็นข้อที่ผมเห็นใจท่านนายกนะฮะ
แต่คราวนี้ก็ ในความเป็นจริงเนี่ย
ปีครึ่งหรือปีข้อนแล้วที่ท่าน
เป็นผู้นำการยึดอำนาจประเทศไว้

ให้ได้เนี่ย มันก็มีความเปลี่ยนแปลง
ในดุลอำนาจ ซึ่งสำคัญมาก
ท่านควบ หัวหน้า ผู้รักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคอสชกับนายกรัฐมนตรีเนี่ย
แล้วมีมสี่สิบสี่ด้วยเนี่ยมันเหมือนอำนาจล้น
แต่ในความเป็นจริงในภาคปฏิบัติเนี่ย
อย่าลืมว่าท่านไม่ได้เป็น ผู้คุมกำลังกองทัพ
เหมือนเมื่อตอนที่ท่านยึดอำนาจ มาปีกว่าแล้ว
เราก็ไม่แน่ใจ ว่า กระบองของยักษ์อำนาจพิเศษเนี่ย

ภายในเรือแป๊ะของพวกท่านนั่นแหละ
ซึ่งอาการของท่านที่ออกมาอย่างนี้ก็น่าเป็นห่วง

ที่จะนำประเทศแก้ปัญหาประเทศให้ได้

ติดขัดในห้องเครื่องจะให้ท่านทำยังไง
ผมต้องบอกว่าน่าเห็นใจ
ใครคนนั้นเนี่ยที่ได้รับลูกแคนนอนไปเนี่ย

เพราะว่าขนาดถ้าภายในเครื่องเองเนี่ย
ยังเดินงานทำงานไม่ประสานกัน
ก็ดูท่าทางจะ ค่อนข้างยากแล้วในอนาคต
แต่ถ้ามองดูอนาคตเนี่ยนะครับ
อารมณ์ของท่านนายกความฉุนเฉียวเนี่ย
ซึ่งทุกคนก็รู้ว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของท่านเนี่ยนะครับ

ผมก็คิดว่าคงจะยังไม่เบาบางหายไปไหนนะ

เพราะปัญหาต่างๆมันเริ่ม บีบรัดเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับอืม
ปัญหาที่จะเห็นต่อไปปัญหาความขัดแย้ง
ในรัฐบาลด้วยกันในคอสชด้วยกันเนี่ย
ซึ่งมองดูว่าการใช้อำนาจ
การสั่งการการบริหารงาน
ดู ไม่เหมือนกับที่อยากได้อะไรอะไรเอาไว้
ทำได้ไปเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ
ปัญหาในสภาการร่างรัฐธรรมนูลที่จะออกมานะฮะ
ว่าจะเป็นแบบที่ประชาชนต้องการไหม
หนีไม่พ้นแล้วครับที่นักข่าวจะต้องมาถามท่านนายก
แต่ล่าสุดเองอาจารย์มีชัยเองก็ยอมที่จะกลับล่นระยะเวลาลดแมพ
กลับไปเหมือนเป็นการเลือกตั้งในเดือน สิงหาคมครับ
เป็นสัญญาณที่ดีถึงความร่วมไม้ร่วมมือ
ก็รับฟังเหตุรับฟังผลกันว่าเมื่อควรจะต้องทำอะไรไปตามเป้าหมาย
คือเปรียบไปแล้วก็เหมือนกับว่า ท่านนายกประยุทธ์ของเราเนี่ย
เป็นหัวหน้าผู้รับเหมาที่รับเข้ามาอาสา
เข้ามาซ่อมบ้านที่โดนปลวกแทะจนจะพังพินาศอยู่แล้ว
ก็เริ่มก่อร่างสร้างอะไรกันใหม่
แต่พอถึงเวลาเดินสายไฟแล้วฟิลขาดบ่อย

ก็ต้องแนะนำ เจ้าของบ้านว่าควรจะเปลี่ยนฟิวส์
เปลี่ยนฟิลเอายี่ห้อดีๆหน่อยมาใช้

เพราะว่าถ้าขืนปล่อยปรากฏการณ์แบบนี้อยู่
อาจจะเกิดไฟไหม้บ้านเลยไม่มีบ้านอยู่กันไปเลยน่าห่วงครับ
บางทีเจ้าของบ้านเองก็อาจจะกลัว
ฟิลอะไรบางตัวที่มันค่อนข้างจับไปแล้วอาจจะดูดได้นะคะพี่ลิขิต
แต่ว่าเราต้องยอมรับความจริง
ว่า ปัญหานี่มันต้องแก้ต้องมีไว้แก้ค่ะ
มีไว้แบบก็เป็นอย่างอาการท่านนายกเนี่ย
อกเลยพูดในที่ประชุม ว่าอะไรมันเป็นยังไงอะไรยังไง
แล้วก็เพื่อจะได้ ให้มีความรู้สึก ผูกพันร่วมกันอีกครั้ง
เพื่อที่จะแก้ปัญหาของประเทศชาติ
ซึ่งมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะ
บ้านเราเนี่ย ขืนถ้าพังกันหมดมันก็ไม่รู้จะใครจะมาแก้ไขให้ได้นะ
แล้วก็สองก็คือต้องคุยกับ คณะรัฐมนตรีเนี่ย
คนไหนที่มันยังช้าทำให้ผลงานไม่มีประสิทธิภาพ
ยูก็ต้องช่วยกันขนขวายให้มากกว่านี้อะไรอย่างนี้
แล้วก็อาจจะมีข้อแม้ว่านี่ผมก็ต้องประเมินพวกคุณนะ
หลังจากผมออกใช้ม สี่สิบสี่ในประเมินข้าราชการเนี่ย

อย่างน้อยเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเข้าใจกันได้
แล้วก็คล้ายคาดโทษไปในตัว
ใช่ไหมแล้วมันก็จะทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยง่ายขึ้น
ถ้ามันยังเป็นสถานการณ์ยังเป็นไปแบบนี้
โดยท่านนายกเองก็บอกว่าคงจะไม่มีการปรับคอรมอแล้วล่ะ
ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ความอึดอัดใจในคอรมอ
ในคอสชยังเป็นแบบนี้ อนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ?
อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นคือปัญหามันไม่อยู่แค่ในคอรมอ.
ปัญหามันอยู่ในห้องเครื่องอำนาจพิเศษ

ความเป็นผู้นำอำนาจเนี่ย
มันจะศักดิ์สิทธิ์เท่ากับผู้คุมอำนาจ หรือไม่

เพราะฉะนั้นถ้าคุยกันรู้เรื่อง
ระหว่างผู้นำอำนาจกับผู้คุมอำนาจเนี่ย
อาการของนายกไม่น่าจะออกมาอย่างนี้
ดูแล้วเป็นอาการของคนที่ ไม่รู้จะไปยังไง

ถ้าหากไม่แก้ความอุดตันทางดุลอำนาจ
ที่มันแบบทำให้นายกไม่สามารถ
ที่จะใช้กระบองศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้อย่างมีมนต์ขลังเนี่ยนะ
ลำบาก ลำบากครับเหมือนผู้นำเสือกระดาษ

ผู้นำจะทำยังไงดี ก็มีการวิเคราะห์กันนะ มี
ความอยากนั้นมันจะกล้าพอไหมที่จะเปิดออกสังคม
ถ้ากล้าพอเนี่ยก็สามารถบริหารจัดการได้ นะครับ
ก็สามารถทำได้เช่นปฏิวัติซ้อน
หรือไม่ก็เช่น นายกประยุทธ์ถอดใจลาออก
มันก็มีการปรับเปลี่ยนผู้นำรัฐบาลขึ้นมา

สังคมยอมไหมถึงตอนนั้นสังคมจะยอมเหรอ อ่า บ้านด้วย
ต้องถามเจ้าของบ้านเขาด้วย ผมต้องบอกว่ามีความกล้าพอไหม
อเจมส์นั่นแหละ
ต้องถามเจ้าของบ้านก็ด้วย
โปรดติดตามตอนต่อไป